ฟีฟาเดย์นะครับทีมชาติไทยชุดใหญ่นะฮะช้างศึกของเราที่สนามศรีสะเกดสเตเดียม
เดี๋ยวถ่ายทอดสดทางไทยรัฐทีวีนี่แหละตั้งแต่สิบเจ็ดนาฬิกาสิบห้านาทีหลังจบข่าวเย็นไทยรัฐ
พอเย็นแล้วดูต่อเลย แล้วนี่ที่ศรีสะเกษนี่ฮะสนามศรีสะเกษสเตเดียม ค่ะ
แฟนบอลเริ่มเข้าสนามแล้วนี่ ถูกต้องฮะ ต้องไปจับจองกันก่อนนะคะ
ต้องซื้อตัวเข้าไปแล้วนี่เขามารอซื้อตัวตั้งแต่ตีสี่นะ คุณกระเต็น โอ้โห นี่อันนั้นคือจองที่เหรอคะ?
นี่เขาถ่ายภาพมาลงโซเชียลกันเนี่ยนี่จองที่ไว้ก่อนก่อนที่จะเปิดขายตั๋ว
นี่ยังไม่ขายตั๋ว ยังไม่ขายตั๋วกลัวไม่ได้ตั๋ว บางคนมาตั้งแต่หกโมงเช้า ค่ะ
มาถึงตกใจ รองเท้าแตะเสื้อโลออลอะไรต่างนานาที่เอามาวางแทนตัวเองได้ก่อน นี่
จากนั้นพอมายืนต่อแถวเนี่ยโอ้โหเห็นไหมฮะเยอะแยะไปหมดเลย
วันนี้นี่ศรีสะเกษคงคึกคักมากเลยทีเดียวนะคะ ค่ะ คึกคักมากครับ
คือเริ่มแข่งใน สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีนะฮะทีมชาติไทยพบกับเติร์กเมนิสถานนะครับทุกผู้ชมครับ
นี่คือบรรยากาศหน้าสนามนะฮะ คือบัตรเนี่ย จำหน่ายตั้งแต่ราคาตั้งแต่ สามพัน ใบเนี่ย อืม ค่ะ
ตอนเนี้ยจาก สามพัน ใบเขาเพิ่มโควต้าขายหน้าสนามให้เป็น หกพัน ใบ ค่ะ
เรียกว่าวันนี้เต็มความจุของสนาม หนึ่งหมื่นสองพัน ที่นั่งอย่างแน่นอน
โอ้โหนี่เราต่อคิวกันยาวขนาดนี้ไปตั้งแต่เช้ามืดนะคะ
ถูกต้องคนแรกเนี่ยมาตีสี่ จากนั้นพอหกโมงเช้าเนี่ยเริ่มมากันแล้ว ตีสี่เลย
เริ่มมากันเยอะแล้วนะฮะมาซื้อบัตรกันนะครับ แล้วรถนี่โอ้โหทั้งรถเก๋งรถมอเตอร์ไซค์จอดกันแบบหลายร้อยคันสองข้างทาง
คือฝ่ายจัดการแข่งขันเขาก็เพิ่มตัวให้นะเขาก็ใจดีนะครับ
นี่เป็นแมทอุ่นเครื่องของทีมชาติไทยเป็นแมททางการของฟีฟ่านะครับ
ฟีฟ่าเดย์นะครับท่านผู้ชมครับ ช้างศึกชุดใหญ่นะครับ
พร้อมประกาศศึกเย็นนี้ วาระแห่งชาติไทย เดี๋ยวมาเชียร์ทีมชาติไทยกันทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง นะครับ
ค่ะ เราถ่ายทอดสดเนี่ยสองแมทนะทางไทยรัฐทีวีช่องสามสิบสอง ค่ะ
นี่แมตช์แรกคือวันนี้นะครับทีมชาติไทยพบกับทีมชาติเติร์กเมนิสถานนะครับ
เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสิบห้านาทีถ่ายทอดสด สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาที

แล้วก็ชมสดผ่านทางออนไลน์ก็ได้นะครับ
ค่ะก็เปิดไทยรัฐไปยาวเลยนะคะ
เชียร์ทีมชาติไทยช้างศึกไปด้วยกันค่ะ